ส่วนโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ตตอนนี้ต้องเรียกว่าเป็นนายปอกับนายเบิร์ตแล้ว

เพราะท้ายที่สุดศึกแล้วเนาะนะครับ
นี่เป็นรายงานออกมานะคุณนะเพราะว่าผมนับนับวันเนี่ยตั้งแต่ที่เขาตอนแรกที่เขาจะบวชนะ
ก็คือวันที่สิบหกมีนาคมใช่ไหม
แต่ทีนี้เห็นว่าย่องไปบวชตั้งแต่คืนวันที่ สิบห้า มีนาคมแล้ว
พอนับมาถึงวันนี้ สามสิบ มีนาคม ก็ครบ สิบห้า วันตามที่เขาตั้งใจ ว่าจะบวชพราหมณ์จะบวชโยคีแบบนี้
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโม
จนมีกระแสข่าวว่าทั้งสองโยคีปอและโรเบิร์ตลาศึกวันนี้จริงๆด้วยคุณ
นี่เห็นไหมนับไปนับมานับวันแล้วสิบห้าวันครบก็น่าจะลาศึกวันนี้จริงนะฮะ
เมื่อเช้านี้ฮะทีมข่าวของเราโอ้โหไปเกาะติดอยู่ที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
ตั้งแต่เช้ามืดแหละคุณกลายเป็นภารกิจของนักข่าวไทยรัฐเหมือนกันนะ

ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้น่าจะช่วงหลังเพลก็น่าจะมีการศึกใช่ไหม
ไม่แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ทั้งสองคนเขาปฏิบัติธรรมอยู่ที่ธรรมสถานแห่งนี้
นักข่าวก็ไปเฝ้าตั้งแต่เช้ามืดทุกวันเหมือนกัน
ไปดูซิตอนเช้ามืดจะส่องไปเห็นว่าโยคีปอลโยคีเบิร์ต
เขาทำกิจทำวัดเช้าอะไรยังไงบ้างนะฮะ
เมื่อเช้ามืดตั้งแต่ตีสี่นะฮะที่บริเวณสาราปฏิบัติธรรม
ภายในธรรมสถานเนี่ยนะฮะก็มีพระสงฆ์มีแม่ชีตลอด
ผู้ปฏิบัติธรรมก็ร่วมทำกิจวัตรตอนเช้ากันตามปกตินะฮะ
โดยทางด้านพระสงฆ์ของสารปฏิบัติธรรม
ท่านก็ขอความร่วมมือไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปด้านใน
ในเขตปฏิบัติธรรมแล้วก็ห้ามบันทึกภาพด้วย
ดังนั้นเมื่อเช้านี้นะฮะนักข่าวของเราก็เลยไม่ได้ภาพมา

แต่บรรยากาศเขาบอกว่าก็มีทั้งพระทั้งชี
แต่ส่องเข้าไปมองเข้าไปด้วยตาเปล่านะ
เห็นปอกับโรเบิร์ตในการปฏิบัติธรรม
ในการปฏิบัติกิจตอนเช้าเนี่ยนะครับ
ทั้งนี้พระสงฆ์ของสารปฏิบัติธรรมให้เหตุผลบอกว่า
ที่ไม่ให้ถ่ายเนี่ยเพราะว่าจะเป็นการรบกวนผู้ปฏิบัติธรรมท่านอื่น
ทีมข่าวก็เลยสอบถามพระสงฆ์ที่ดูแลสารปฏิบัติธรรมแห่งนี้
บอกว่าเช้าวันนี้โยคีปอลกับโยคีโรเบิร์ตเนี่ย
ยังอยู่ภายในสารปฏิบัติธรรมหรือไม่ครับท่าน
และจะมีการลาศึกวันนี้หรือไม่
ได้รับคำตอบบอกว่าทั้งสองโยคียังคงปฏิบัติธรรม
ภายในสถานปฏิบัติธรรมแต่ก็ไม่ได้ตอบนะฮะว่าจะลาศึกเมื่อไหร่
เพราะต้องรอคำสั่งจากพระอาจารย์อุเทนซะก่อน
กระทั่งเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้รับรายงานว่า
สองโยคีปอและโยคีโรเบิร์ตได้ลาศึกเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้กลายเป็นโยมธรรมดาแล้ว
กลายเป็นนายปอนายเบิร์ตเรียบร้อยแล้วนะฮะ
โดยได้ทำการศึกภายในสาราปฏิบัติธรรมต่อหน้าพระนอนด้วย
คือทีมข่าวของเราก็เช็คทุกวิถีทางแหละ
หลวงพี่อุเทรนท่านอยู่ที่วัดท่าไม้หรือเปล่า
หรือว่าท่านไปทำการศึกให้ทั้งสองโยคีนี้หรือเปล่าอะไรนะฮะ
แต่สุดท้ายไม่สามารถที่จะถ่ายภาพที่สารปฏิบัติธรรมได้นะครับ
แต่เป็นรายงานออกมานะว่าศึกแล้วนะตั้งแต่สิบโมงครึ่ง
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าศึกได้ไหม

เพราะว่าตอนบวชบวชเป็นโยคี
ตอนที่ถอดชุดโยคี
จะเรียกว่าอะไรใช่ไหมชุดกลักเนี่ยผ้าสีกลักเนี่ย

แต่ที่แน่เนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้คุณแม่
คุณแม่บอกว่ารออยู่รอฟังว่าจะสารภาพอะไร
สำหรับสุภาพบุรุษทั้งสองคนเดี๋ยวรอติดตามนะคะ